หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตา
ฝากน้องบ้างเนอะ

นับพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าภัยงามกับไม่ยามน้ำใจ
หากพามาได้
แต่อย่าให้สวยเกิน
เห็นไหมฮะเท่านี้เอง

ตั้งใจทุกคำจริง

ตอนนี้ร้องไปแล้ว
ฟังคำเฉลยจะยืนหรือจะนั่ง

ถ้าผมบอกว่าร้องได้

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท คุณบัวร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน
สู้ชีวิต
เป็นยังไงพี่บัว

พี่บัว ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว

ยกภูเขาออกจากอกนิดนึงมีความสุขไหม

เพราะว่าตอนนี้มีแล้วสองหมื่น
ดื่มดำกันหน่อย
เมื่อร่างกายมีความสุขนะครับ

ก็จะมีผลไปถึงลูกในท้องด้วย

สัมผัสมันและจำมันไว้เอาไว้ใช้ทุกวัน

สาวนาสั่งแฟนก็เป็นเพลงเก่งของคุณบัว

ช่างเชื่อมรายได้เท่าไหร่นะคะพี่

เดือนนึงได้ประมาณกี่บาทมีวันหยุดไหมคะ
วันหยุดไม่ค่อยมีนะครับ แต่ไม่มีโอทีครับ

สุขภาพเป็นไงบ้างตอนนี้ของพี่เอง

ค่ายาเป็นยังไงคะโรคนี้พี่?

ตรงนี้ตอนนี้ก็เยียวยากันไปได้แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะทางใจหรือว่าทางกระเป๋าสตางค์

กระเป๋าสตางค์ก็ฟูขึ้นมาหน่อยนึง
ตอนนี้ถามเลยว่าก่อนมานี่กับณตอนนี้แตกต่างกันขนาดไหน
ความรู้สึกเอาถามเรื่องใจก่อน
มันก็แตกต่างมากจ้ะ
จากที่ไม่กล้าไม่กล้าแสดงออก
อารมณ์ซึมเศร้าก็พอมาอย่างนี้มันได้ปลดปล่อย

ดีขึ้นแก้ใจไปได้ละหนึ่งอย่าง
แล้วยังจะพยายามแก้จนกันเข้าไปอีก

หนี้ที่เรากู้เงินเนี่ยกู้ที่ไหน?
กู้แถวที่ทำงาน

รู้ค่ะ เขาก็ต้องรู้ค่ะเขา

ยืมแล้วก็ต้องใช้เขาใช่ไหม

เอาจริงถามว่าต้นครบยังครบแล้ว

แขกคือพวกแบบพวกหัวอย่างนี้เหรอฮะ

ไม่มีก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้นะ

หนูจะต้องไปหาหมอพรุ่งนี้แล้วเวลที่ไหนพี่
ไม่ได้ต้องหามาอะไรประมาณนี้
ก็ต้องหาให้เขาอะ
ยืมข้างบ้านบางทีเขาสงสารเขาก็ให้ก่อนนะ

เขามาทำอะไรเราถึงต้องกราบเขาพี่บัวเขาเงื้อง่างเหรอ?

เขาเขาพูดเสียงน่ากลัวเราเป็นผู้หญิงเขากลัวแบบ
ใจเรามันวางเวงกลัวเนอะไม่มีใครอยู่ด้วยก็บอก
พี่หนูกราบแล้วกราบก็ช่วยไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ก็น่ากลัวอยู่นะคนไม่เคยไม่รู้หรอก

ก็ไปลงทุนรับเหมาจ้ะ
แล้วเขาก็โกงไปอย่างนี้เราก็หมุนไม่ทันอย่างนี้
ได้สามหมื่นสี่หมื่นโกงหนีไปอย่างนี้เราก็ไม่มีไปจ่ายเขา

ทีนี้มันมันมาเป็นหนักเนี่ยค่ะ

ของพี่แดงค่าเช่าบ้านที่ไปรวมอยู่กับเพื่อนนี่เดือนกี่บาทนะจ๊

ของพี่บัวอยู่กับลูกเท่าไหร่

ถ้าเข้าบ้านค้างเขาไม่ให้ค้างอะมีมีก็ต้องหา
ถ้าเกิดค้างเขาก็ไม่ให้นอนอะเขาไม่ได้สงสารว่าเราท้องอะ

ไม่เคยโดนไล่จ้ะแต่แต่เราก็หาหานับนับนับให้เขาอะ

ให้เปิดแต่ละเพลงมาเป็นเพลงที่เรา คุ้นเคยและร้องได้

แต่ก็ยังมีทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ

พูดเบาก็เจ็บ

แต่ถ้ามันไม่มั่นใจจริงคุณบัวหยุดก็ได้เป็นสิทธิ์ของบัวบอกผมว่าหยุด

แต่ถ้าร้องได้อย่าทิ้งโอกาสนะพี่บัวต้องรวบรวมความกล้าและทำให้ได้นะ
ถ้าจะทำแล้วต้องทำให้ได้เท่านั้นในกรณีนี้นะ
ครับโอเคถ้าได้เนี่ยจากสองหมื่นเป็นสี่หมื่นแต่ถ้าร้องผิดจากสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่น
ตัดสินใจให้ดีกันแล้วกันนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบัวครับคุณบัวจะสู้หรือจะหยุด
คุณบัวสู้หรือหยุดครับ

เป็นไง สนุปด็อกแทกกระแดกกระแดงแกงแกงแกงนี่สู้เว้ย

แม้จะรู้ว่าไม่เหลืออะไรรองรับแล้วไม่มีตัวช่วยใดแล้วสู้
ด้วยการร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวห้ามผิดเด็ดขาด
บัวถ้านายอยากสู้แล้วก็นายต้องก้าวขาลงมา

บัว เวลาเก้า
อยากให้บัวระมัดระวังมากกว่านี้อีกนิดนึง
พี่บัวหันมามองหน้าเป๊ก

เบิกบานและทำอย่างมีความสุข

มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลงมาครับ
สู้เว้ย

มเหลว

เตรียมจะไปแล้วใช่ไหม ก็
เห็นเธอเปลี่ยนไปจนอยากรู้
เธอเย็นชาเธอห่างเหิน
จับมือเดินกับใครอยู่
พักหลังอยู่กับฉันเหมือนจำทน
ไปแอบคบกันนานหรือยัง
กินข้าวกี่ครั้ง ดูหนังกันกี่หน
จะเลือกเขาแล้วใช่ไหม
เหมือนอยากไปใจร้อนรน
อดทนคุยเรื่องเราได้ไม่นาน
ขึ้นเสียงดัง ว่าลำคาญ
ก่อนหลุดคำนั้นยืนยันว่าจะไป

คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบาง
ฟางเส้นสุดท้าย
เมื่อเธอตั้งใจทำลาย
หนักเบาก็ขาดอยู่ดี
เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ
เจ็บก็จะรอรอเธออยู่ตรงนี้
คำว่าเราจบกัน
ฉันนั้นเข้าใจดี

วิธีจะลืมกัน
ใจดวงนี้
จะนั่งหรือจะยืนได้หมดได้หมดเอาได้หมด

เป็นยังไงไหนบอกไหนบอกก่อน